ผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปแล้วเขามีโรคประจำตัวนะฮะ

ก็เลยไปชนท้ายรถกระบะ

แล้วก็ถลายไปต่อ

รถยนต์คันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ขับมาแล้วพุ่งชนท้ายรถกระบะเลยนะฮะ
ชนทางขอบฝั่งซ้ายไปเนี่ย
แล้วก็ถลายไปชนแท่งแบรีเออร์
ก่อนจะพลิกหงายท้องอยู่

คนที่อยู่แถวนั้นก็ไปช่วยกัน
นะก็พยายามไปเปิดประตูจะช่วยคนที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมา

มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งมากับคนขับนะครับอยู่ในรถเก่งนะฮะ
เธอก็อาการตกใจแล้วครับนี่ครับ
เธอบอกว่าคนขับเนี่ยเขาโรคลมชักกำเริบฮะ

ตอนที่ขับรถมาระหว่างทางเนี่ยเหมือนกับเขาก็รู้ตัวว่าโรคลมชักเนี่ยมันกำเริบ
ก็พยายามสื่อสารกันบอกให้หยุดรถหยุดรถ

แต่ปรากฏว่าหยุดไม่ทันฮะ
ถึงตรงวงเวียนเนี่ยพุ่งชนท้ายรถคันนี้เลยครับ
ส่วนคนขับรถกระบะนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาจะเอาเฟอร์นิเจอร์ไปส่งลูกค้า
มาถึงตรงวงเวียนก็ชะลอรถตามปกติ
ด้านหน้ารถมันหลายคันนะฮะอยู่อยู่รถคู่กรณีก็ชนท้ายนั่นแหละครับ

คนขับรถที่ถูกชนเนี่ยที่เห็นเสื้อน้ำเงินเนี่ยเขาลงไปช่วยกันนะ
แล้วก็นำตัวคนขับรถออกมาจากรถเก๋ง
แล้วกู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล

หลังจากนี้ก็คงต้องรอให้คนขับรถเขาอาการหายดีก่อน
ก็จะเรียกมาสอบสวนสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ชัดนั่นแหละว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น